มีพิธีกรสาวท่านหนึ่งมาร้องกับไทยรัฐ
บอกว่าเขาไปจองตัวกับพนักงานเป็นสายการบินแห่งหนึ่ง
จองตัวต้องมีการให้เลขที่ของบัตรเครดิตไปด้วยคุณ

เอาบัตรของเธอไปซื้อของเป็นเกมออนไลน์กว่า ยี่สิบ รายการทีเดียวนะครับ

คุณสิทธินีกิติสิทโทหรือว่าคุณอิงอิง

นำหลักฐานการใช้บัตรเครดิตกว่า ยี่สิบ รายการ

รวมแล้วก็เกือบหมื่นแล้วครับ
เอาหลักฐานทั้งหมดมาให้กับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีได้ดู
คุณอิ๋งอิ๋งบอกว่ายอดที่ถูกรูดไปเนี่ย
ถูกพนักงานสายการบินชื่อดังแห่ง๑
นำไปซื้อของในเกมออนไลน์
หลังจากเธอมีการโทรศัพท์ไปจองตัวเครื่องบินภายในประเทศ

แน่นอนคุณผู้ชมพนักงานก็ต้องมีการขอเลขที่บัตรเครดิตของรหัสสามหลัก

เพื่อเป็นการยืนยันแล้วก็ซื้อตัวตัดเงินผ่านทางบัตรไป
เธอก็บอกทุกสิ่งทุกอย่างกับพนักงานไปหมดเลยนะครับ
จนผ่านไปสักประมาณหนึ่งสัปดาห์ปรากฏว่า

นี่คุณมีการใช้บัตรคุณไปซื้อไอเทมเกมออนไลน์
ในวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ มิถุนายนที่ผ่านมา ยี่สิบ ครั้ง ครั้งละ สามร้อยถึงหกร้อย บาท

ก็เลยนำเรื่องนี้ไปร้องทุกข์เพราะว่าเธอยืนยันว่าเธอไม่ได้ไปซื้อของ

ก็เอาหลักฐานไปให้กับตำรวจกองปราบเมื่อสักประมาณสิงหาคมที่ผ่านมา
ทราบว่าผู้ก่อเหตุก็คือพนักงานที่เธอนั้นโทรศัพท์ไปซื้อตั๋วนั่นเอง
แล้วก็สามีของพนักงานซึ่งเป็นทหารด้วยนะครับ

เวลาเขาจะให้จองผ่านตัดผ่านบัตรเครดิตเนี่ย
เขาต้องให้บอกหน้าบัตรสิบสามหลัก

ก็ไม่คิดว่าการที่ไปบอกเขาหมดอย่างนั้นเนี่ย
เขาจะเอาเอกสิทธิ์ของเราเนี่ย
ไปใช้ประโยชน์เหมือนเจ้าของบัตรเองเลย

ถ้าเกิดทุกคนเนี่ยบอกเหมือนกับบอก
ข้อมูลของบัตรเครดิตของเราให้เขารู้ไปแล้วเนี่ย

โอเค ยี่สิบ รายการ
ติดติดติดติดกันในเวลาแบบว่า
ห่างกันไล่เลี่ยกันนิดเดียวเอง
วันหนึ่งประมาณเกือบสิบกว่าครั้งนะคะ
คุณอิงอิงก็ยังบอกนะฮะว่าต้องการให้สายการบินเนี่ย
ออกไปแสดงความรับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เพราะว่าตั้งแต่เกิดเรื่องเกือบหกเดือนแล้ว

แล้วก็อยากฝากให้ตำรวจจับกลุ่มคนก่อเหตุให้ได้
ล่าสุดเนี่ยพบว่าตอนนี้ผู้เสียหายก็มีเพิ่มอีกหลายรายเหมือนกันนะครับ
แล้วก็ยังต้องรอผลสรุปที่แน่ชัดซะก่อนนะครับ
จริงแล้วเรื่องของรหัสพินสามหลักด้านหลังมันสำคัญมาก
ไม่จำเป็นต้องห้ามให้ใครเด็ดขาด
ทางสายการบินบอกกำลังสอบสวนอยู่ใช่ไหมคะ

ใช้เวลาค่อนข้างนานเพราะว่าเหตุเกิดตั้งแต่สิงหาคม อืม